เมื่อวานนี้นะคะมีกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะถือท่อแป๊บนะคะเป็นลักษณะของท่อที่มันใช้เอาเอาไว้ทำท่อประปาเนี่ยนะ มาไล่ตีศีรษะผู้หญิงคนหนึ่งอืม ค่ะ
เป็นสาวออฟฟิศนะคะเขาเดินอยู่แถวแถวถนนนานาเนี่ยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแปดโมงเช้า
ช่วงที่เธอกำลังจะเข้าไปทำงานพอดีเนี่ยค่ะ กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้นะคะ คือผู้หญิงคนนี้เป็นช่วงชุลมุนตรงนั้นมันอาจจะเบลอๆนิดนึง นะคะ แต่เหตุการณ์ก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นสาวออฟฟิศนะคะอืมค่ะ
เธอบอกว่าที่เธอโพสต์แบบนี้ไม่ได้เป็นการประจานนะแต่อยากจะให้เป็นการเตือนสังคมใครที่ใช้ถนนแถวนั้นนะคะ
สุขุมวิทย์เจ็ดทับหนึ่งย่านนานาเนี่ยนะคะให้ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะผู้หญิงชุดสีชมพูเนี่ยนะคะเป็นคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องตำรวจบอกว่ามีลักษณะของคนที่หวาดระแวงอะไรสักอย่างตลอดเวลานี่นะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาพยายามไปช่วยเหลือ
เป็นสาวออฟฟิศขณะที่เดินอยู่ริมถนนย้ำนะคะซอยสุขุมวิทเจ็ดทับหนึ่งค่ะ
แต่ว่าหญิงสาวที่ก่อเหตุก็คือชุดชมพูเนี่ยเขาไม่ยอมให้จับตัวนะและช่วงนั้นเขาก็ร้องโวยวายด้วยบอกว่า
เป็นต่างด้าวต้องตีถูกทำร้ายก่อนเลยต้องตีพูดแบบนี้
ระหว่างเกิดเหตุชุลมุนผู้หญิงคนนี้ก็หลบหนีไปนะคะ
ใครพบเห็นผู้หญิงคนนี้แถวนานาสุขุมวิทย์รบกวนติดต่อมาด้วย
คนแถวนั้นช่วยกันจับแต่หนีไปได้ได้ถ่ายรูปเอาไว้
ไม่แน่ใจเมายาหรือสติไม่ดีมีอาการหลอนคลั่งกลัวจะไปตีคนอื่น
ฝากรีต่อด้วยก็คือการรีทวิตต่อไปด้วย
นี่เป็นข้อความจากในทวิตเตอร์นะคะแล้วก็มีภาพแปะไว้ด้วย
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะความคืบหน้านะคะ
ตำรวจสนลุมพินีพบตัวผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ
ไปเจอที่ใต้สะพานลอยแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทย์นั่นแหละ
นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
พันธุ์ตำรวจเอกอัครวุฒานีรัฐผู้กำกับการสนลุมพินี
เปิดเผยว่าหญิงที่ก่อเหตุอายุประมาณ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
เป็นคนเมืองกาลนะคะสอบสวนเบื้องต้น
ตอนที่พูดคุยกันเนี่ยพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
แต่สอบสวนกลับไปไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
หรือประวัติการเข้ารับการรักษาอาการทางจิต
เพียงแต่มีอาการหวาดระแวง

เดินทางมาจากกาญจนบุรีเข้ามากรุงเทพ
ก่อนจะมาก่อเหตุคาดว่าอาการจะเกิดขึ้น
ที่มันเกิดขึ้นน่าจะเกิดจากประสบการณ์ที่เคยถูกคนต่างด้าว
ทำร้ายร่างกายจนทำให้เกิดอาการหวาดภาวะ
และอาจจะเข้าใจผิดว่าผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นสาวออฟฟิศที่กำลังจะเดินเข้าออฟฟิศเนี่ย
เป็นคนต่างด้าวที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายตัวเองนะคะ
เบื้องต้นผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความค่ะ
หลังเห็นสภาพของผู้ต้องหาและคำบอกเล่าของญาตินะคะ
แต่ว่าที่ย้ำไปเธอบอกว่าอยากจะโพสต์ไปเป็นการเตือนภัยตอนแรกนะคะ
เพราะว่าเขาจับกลุ่มตัวผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บแก่กายเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทนะคะ
และให้ญาติรับตัวกลับบ้านกำชับด้วยนะคะ
ให้นำตัวไปพบแพทย์หน่อยเพื่อทำการรักษาและดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้ออกมาทำร้ายผู้อื่นอีกค่ะ